ไปที่บางแสนกันหน่อยค่ะมีเหตุจะว่าอุอาจก็ได้นะคะแล้วก็น่ากลัวด้วย
ผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งอยู่เดินเข้าไปในร้านเกมแล้วก็ไปลากคอวัยรุ่นคนหนึ่งอะค่ะ
ลากออกมานะแล้วก็ทั้งต่อยทั้งกระทืบคือรุมทำร้ายเนี่ยลากแบบนี้คุณผู้ชม
ลากจริงแล้วคือถ้ำกลางสายตาคนเด็กนั่งเล่นเกมอยู่เจ้าของร้านเกมที่เป็นผู้หญิงอะ
ลากออกไปจากร้านเลยแล้วก็ไปทำร้ายร่างกาย จนเขาสลบเหมือดครับ
คือเด็กยกมือไหว้แบบร้องขอนะคะว่าพี่อย่าทำผมอะไรอย่างนี้
ก็ยังไม่หยุดค่ะเอาจนสลบเลย
วงจรปิดบันทึกภาพนี้ไว้ได้นะคุณผู้ชมขออนุญาตพอสภาพไว้นะคะ
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างโหดร้ายจริงอะค่ะ เด็กนะฮะ
คือดูจากท่าเงื้อก็รู้แล้วนะคะว่าไม่มีการยั้งมือยั้งเท้าเลย
เวียงลงพื้นหลายครั้งกระทืบหลายครั้งต่อยหน้าหลายครั้ง
จนกระทั่งเด็กหนุ่มคนนี้สลบไป
ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่สวมหมวกแล้วลากคอเด็กออกไปเนี่ยเขาบอกว่า
ก็เด็กคนนี้มาแจ้งตำรวจจับเขาก่อน

ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามนะคะเจ้าของร้านเกมก็เป็นผู้หญิง
คนที่อยู่ในร้านเกมคนอื่นก็เป็นเด็กทั้งนั้นเลย
ผู้ชายตัวตั้งเบอร์เรอค่ะมารุมทำร้ายมาทำร้ายเด็กแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ที่ร้านเกม

วันนี้เยาวชนวัยสิบหกปีคนที่ถูกลากมาทำร้ายเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์พร้อมกับผู้ปกครองนะคะ

คือคนก่อเหตุเนี่ยชื่อเจมส์

แล้วเจมส์มาขโมยโทรศัพท์ของเขาไป

เลยลากเขาไปทำร้ายอีกรอบหนึ่ง

เขาจริงขี่มอเตอร์ไซค์เจอนายเจมส์กลางซอยไปรอบนึงแล้ว
แล้วก็โดนทำร้ายไปรอบนึงแล้วด้วยนะคะ

ยังตามมาลากคอไปทำร้ายจากร้านเกมอีก

น้องบอกว่าถูกรุ่นพี่ที่ชื่อเจมส์

ตำรวจก็ไปตามเจมส์มาเหมือนกันนะคะ
นายสุธิพงศ์จันแป้นหรือเจมส์วัยยี่สิบสี่ปีไปจับได้ที่ซอยโรงเรียนสถาพร
เนี่ยตามเห็นเลยเสื้อยังชุดเดิมอยู่เลยนะ
ถามถามเจมส์ก่อนเราก็ต้องฟังความสองข้ามเนาะ
ถามเจมส์ว่าเกิดอะไรขึ้นเจมส์บอกว่า

ผมอยากสั่งสอนเขา ทำไมล่ะ อืม
ก็ผมเตือนเขาหลายครั้งแล้วเรื่องขโมยของ หมายความว่ายังไงเจมส์เจมส์บอกว่า รุ่นน้องคนนั้นแหละเป็นคนขโมยของเขาไป
เยาวชนบอกว่าเจมส์ขโมยมือถือน้องไป

แต่เจมส์บอกว่าน้องนั่นแหละขโมยของผมไป อ่า
เขาไม่สนหรอกว่าข่าวที่ออกไปจะเป็นเรื่องยังไง
แต่โทรศัพท์มือถือไร้ราคาของเด็กคนนั้นผมไม่เอาหรอก
แล้วถามว่าแล้วเอาโทรศัพท์เข้าไปจริงเปล่าล่ะ

ก็อยากสั่งสอน ฟังเสียงเจมส์หน่อยละกัน โทรศัพท์คือว่า มันนอนนั้นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมก็ไอ้นี่เลยผมเอามาทีเนี้ยมันก็รู้ว่าผมเอามาบอกพี่ โทรศัพท์ผมเนี่ยอะไรพวกนี้บอกเออได้เดี๋ยวให้คืนแต่มึงรอวัวลมดีก่อนโทรศัพท์ก็หลบตรงนี้ผมไม่เอาหรอกกระจอก คือผมกระทืบผมไปเพื่อผมกระทืบอย่างเดียวผมไม่สนหรอกผมไม่เอาทรัพย์สินละ
แต่ก็พูดไม่ตรงกันนะต่างคนก็ต่างไหว้ฝ่ายเป็นโจรนะครับ